ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งเกือบตีสองคืนที่ผ่านมานะฮะ
มีเพลิงไหม้บ้านไม้สองชั้น ในซอยประชานฤมิตรถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งย่านเตาปูนบางซื่อ
ค่ะในกรุงเทพนี่แหละนะครับโอ้โห เพลิงเนี่ยลุกไหม้แบบหนักอะ
แล้วระหว่างที่ ไฟไหม้อยู่เนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับเพลิงเนี่ย
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนที่กำลัง วิ่งกันออกมาแล้วก็ออกมาดูต้นเพลิงด้วยเนี่ย
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะผูกคอตัวเองใต้ต้นมะม่วง ค่ะ
ก็ เรียกเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็ ช่วยเหลือลงมาได้ทัน
แล้วก็ล็อกตัวไปไปที่สอนอเตาปูนเพื่อไปสอบปากคำ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะเป็นคนวางเพลิงหรือเปล่า
เขากำลังไฟไหม้วุ่นวายกันตัวเองจะมาผูกคอตายใต้ต้นมะม่วง
หลังจากเพลิงสงบแล้วตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พังเสียหายหมดนะฮะวอดหมดเลย
รวมถึงรถกระบะคันหนึ่งด้วยที่จอดอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าของบ้านบอกว่าชายคนต้องสงสัยที่กำลังจะผูกคอตายใต้ต้นมะม่วงเนี่ยชื่อในช้าง

เนื่องจากผู้ชายคนนี้เป็นคนงานรับจ้างทำเฟอร์นิเจอร์ชอบดื่มเหล้า แล้วชอบจุดไฟ
โดยมักจะอ้างว่าจุดไฟไล่ยุงนะตำรวจก็คุมตัวไว้ได้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
พบว่าบ้านหลังนี้นี่ฮะ ถูกไฟไหม้เหลือแต่ซาก
คือที่บ้านเนี่ยชั้นสองเนี่ยเป็นไม้นะครับไฟไหม้วอดเสียหายหมดนะครับ
มีร่องรอยถูกไฟไหม้หลายจุดที่ยังมีกลิ่นทินเนอร์อยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อว่านายวิสานสินทบนะฮะอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับครอบครัวนอนอยู่บนชั้นสองของบ้าน
แล้วน้องชายได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นก็ตะโกนเรียกกัน
น้องชายบอกว่ามีไฟลุกไหม้เขาก็วิ่งออกมาทางหน้าบ้าน
พบว่าต้นเพลิงมาจากถังเหล็กขนาดสองร้อยลิตร
อยู่ในโรงรับทำเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ติดกับกำแพงบ้านเขา
จากนั้นเขาก็วิ่งไปที่หน้าประตูรั้วโรงรับทำเฟอร์นิเจอร์
เห็นในช้างเป็นคนงานทำเฟอร์นิเจอร์ที่อาศัยอยู่ในเพลิงพัก
กำลังปีนบันไดพับ พยายามจะผูกคอตัวเองใต้ต้นมะม่วง
เขาไม่ได้เข้าไปช่วยนะเนื่องจากประตูรั้วเนี่ยมันล็อกเอาไว้
กำแพงมันติดกันนะครับจังหวะนั้นหันมาอีกที
ไฟจากต้นเพลิงเนี่ยมันลุกลามสูงจนพ้นกำแพงบ้านของเขาไปแล้ว
แบบนี้ครับ เขาก็ต้องวิ่งกลับไปช่วยเหลือน้องชายกับน้องสาว
แล้วก็แม่ที่อายุหกสิบปีที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ช่วยกันออกมาได้
ประตูมันปิดอยู่ประตูนี้มันปิดอยู่พี่ก็คิดว่าเขายังต้องอยู่
จะมาเรียกเขาปรากฏว่าพอมาถึงวิ่งมาถึงประตูเนี่ยไม่ใช้เวลาไม่นานนะ
มาถึงเนี่ยเขาก็พยายามจะแขวนคอพี่คิดเลยว่าในเมื่อมันจะตายแล้วอะ
มันมันไม่เปิดประตูให้เราหรอก แล้วเหมือนกับแม่เรียกด้วยให้ไปช่วยขนของพี่
หันกลับมาจากไฟว่าน้อยแนวกำแพงที่เห็นมันคือเต็มแล้ว
ตั้งแต่เห็นเปลวไฟพี่ก็คิดถึงหน้าเขาแล้วตั้งใจจะมาเรียกให้เขาเปิดประตู
เพราะทุกครั้งที่มีควันไฟมีการจุดไฟจากจุดนี้
มันต้องเป็นเขาทุกครั้งที่พี่แน่ใจคือเขาไม่ได้ตั้งใจเผาบ้านพี่หรอก
แต่ประเด็นคือสิ่งที่เขาทำบ้านพี่ซวยไปด้วย
ถ้าเขาพลาดทำไฟลุกเนี่ยทำไมไม่ร้องให้ใครช่วย
ส่วนไอ้ที่ไอ้ที่จะแขวนคอแล้วไม่ตายเนี่ยแล้วไปหลบอยู่ตรงนั้นได้เนี่ย
น่าจะบังเอิญพอเสียงระเบิดดังพอไฟมาถึงเนี้ย
กลัวไฟคอกตายก่อนที่จะใจขาดตายไงเลยเลิกแขวนแล้วไปหลบแทน
เนี่ยฮะเจ้าของบ้านเขาเข้าไปถึงตัวไม่ได้
เพราะว่าประตูรั้วมันปิดกั้นกันอยู่
แต่ตำรวจเขามาแล้วเขาเห็นไงอืม
เขาก็เลยนำตัวไปสอบปากคำที่สอนอเตาปูนนะฮะ
มีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับชื่อว่าป้ามนอายุหกสิบปีบอกว่า
ในช้างเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างของหลานชายของเธอนะครับ
ก่อนเกิดเหตุหลานชายเคยเล่าให้ฟังว่าได้เลิกจ้างในช้าง
จากชอบกินเหล้าแล้วเมาแล้วชอบไปจุดไฟเผาเล่น
เพื่อนบ้านเนี่ยหวาดระแวงกันไปหมด
เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันเขาเพียงแต่บอกว่ามาบอกเราว่าไม่ให้เข้าบ้านแล้วนะ
ไม่ให้ช้างเข้าบ้านแล้วนะทำไมอะ
มันเมาแล้วมันกลัวไปจุดไฟเขาพูดอย่างนี้เขาพูดก่อนแล้วอะ
แต่เขาพูดบ่อยนะ แต่อันนี้มันกินทีไรมันก็จุดไฟทุกที
บางทีจะเผารวดแดงอะไรอย่างเงี้ยไปขายบ้างอะไรบ้าง
คนข้างบ้านเขาก็กลัวเขาแจ้งมาหลายงวดแล้ว
เพราะมันเมาแล้วหูก็ตึงด้วยเรียกก็ไม่ค่อยได้ยิน
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนึงบอกว่าก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ได้ยินในช้างคุยกับนายจ้างเรื่องงานนะครับ
แต่ก็ไม่ได้มีปากเสียงอะไรรุนแรง
แต่ถ้าสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ในช้างมารับจ้างทำงานแถวนี้เนี่ย
แล้วก็อาศัยอยู่ในเพลิงพักในช้างชอบจุดไฟเล่นจริงนะฮะ
ชอบจุดไฟเผานู่นเผานี่แต่ละครั้งจะมีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมานะครับ
แล้วพอมีกลิ่นเหม็นไหม้แล้วมาดูกันเนี่ยก็เป็นฝีมือในช้างทุกครั้ง
โดยมักจะอ้างว่าจุดไฟไล่ยุง

มันก็นั่นจุดไอ้นู่นไอ้นี่มันก็บอกอย่างนี้
บอกมาเลยปิดเลยปิดเลยไฟบางทีก็เอาน้ำมาดับเองด้วย

ก็วันนั้นก็เฮียเขาก็ไล่ไปนะ
บอกมึงไปเลยมึงเมาไม่ต้องมาอยู่หรอกไปเลยเขาก็บอกอย่างนี้
ทีนี้เขาก็ปิดประตูล็อกออกให้มันออกไปข้างนอก
พอเฮียเขาไปส่งของมันก็มาปีนนี้ผมก็ยืนล้างจานตรงนั้น
ตำรวจสอนอเตาปูนก็สอบปากคำในช้างตลอดทั้งคืนนะฮะ
ตั้งแต่ไฟไหม้เมื่อตีหนึ่ง
บอกว่าเมื่อคืนนี้ปีนรั้วเข้าไปนอนในเพลิงพัก
แล้วจุดยากันยุงพอตื่นขึ้นมาพบว่าไฟไหม้มุ้ง
แล้วก็ลามไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุ เนี่ยฮะเนี่ยฮะในช้างเนี่ยครับ
สารภาพว่าจุดไฟไล่ยุงแล้วไฟไปลามมุ้ง
มุงก็ลามไปบ้านเขา ไม่ได้มีเรื่องโกรธเครื่องอะไรกับอดีตในจ้างนะ
มันเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ทรัพย์สินเสียหายนะฮะแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตบุคคลอื่น
คือโทษจำคุกเนี่ยสูงสุดเจ็ดปีนะตอนนี้ก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
แต่เรื่องการชดใช้เนี่ยโอ้โหดูแล้วก็น่าเห็นใจบ้านนี้เขานะ
ใช่ จริงค่ะ จะไปเรียกอะไรคืนยังไงเนี่ยบ้านวอดทั้งหลังเลยครับ
ต้องระวังจริงถ้าเกิดเป็นอย่างที่เขาบอกจริงนะ
ว่าเออมันไม่ได้ตั้งใจจุดไฟไล่ยุงแล้วมันก็พลึบขึ้นมาอย่างนี้